เขาท้าเลยถ้าคุณเก่งจริงคุณต้องไปป้องกันต่างประเทศ

หมัดหนักมันก็ โอเคไปแต่ทำยังไงเพื่อ ให้เราป้องกันแชมป์ได้นาน ครับ อืม
ก็ส่วนข้างล่าง โอ้โหอึกเดียวทีเดียวเท่านั้น เป้าใหญ่
มึงอย่าลุกมานะกูหมดแล้ว วงการมวยในบ้านเรานะวันนี้ทำไมเราถึงแบบไม่ประสบความสำเร็จเหมือนสมัยก่อน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วใน
เคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับคนในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรเหมือนเดิมทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์และ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตครับวันนี้เอาใจแฟนมวยกับคำถามที่ว่าทำไมมวยสากลไทยถึงไม่มี
แชมป์โลกที่ป้องกันเข็มขัดได้นานๆเหมือนในอดีตสักทีซึ่งแน่นอน
ในอดีตคงเอามาเทียบกับปัจจุบันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็จริง
แต่ผมอยากให้คุณได้ยินวิธีคิดและคำตอบจากนักมวยคนนี้
อดีตแชมป์โลกตลอดการขวัญใจชาวไทยที่ยังไม่มีใครมาแทนที่ได้
เพราะเขาคือไอคอนของวงการมวยบ้านเราอย่างแท้จริง
ที่ของเล่นในวัยเด็กของเขาคือนวมครับ
ดูแต่มวยเนี่ยดูมวยเฮ่เฮ่เชียร์มวย

ตอนนี้ถ้าเกิดใครอ่านอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็เรียกเขาควายแล้วพอได้เป็นแชมป์ก็ยังเป็นเขาควายอยู่นะตอนนั้นนะ

ป้องกันหนึ่งสองสามก็ยังยังยังไม่ยอมรับ
พอครั้งที่สี่นี่เขาท้าเลยถ้าคุณเก่งจริงคุณต้องไปป้องกันต่างประเทศ

ไม่กลัวใคร บัง โดนไฟ บังคับใช้คูราเซา อืม โอ้โห คูราเซาใครจะไปรู้ว่าอยู่ตรง ไหน อะของคนละซีกโลกกันน่ะมันต้องผ่าน เอ้ยตอนนั้นไปที่ อ่ากือรา เซาป่ะอ่าอย่างไกลนะ ประเทศอะไรกันตอนนั้นนะ นั่นน่ะสิ ครับอันนั้นก็คือเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตเลยไหม

ไปซ้อมอยู่ที่นั่นสิบห้าวัน

ไปเกาะกุลาเซาอีกสิบห้าวัน

เขาก็แกล้งเลื่อนไปอีกสิบห้าวัน

ให้เข้านอนช้าหน่อยให้อะไรอย่างนี้
แบบอาหารการกินการดูแลเขาเป็นไง

ผมจะชกเนี่ยผมต้องกินข้าวผัด
ผัดผัดแบบไทยๆเนี่ย

ก่อนจะไปชกก็กินข้าวผัดนี่แหละ

ข้าวผัดเนี่ยนะ ใส่ น้ำมันเนี่ยนะ ข้าวผัดนี่ แหละ เออนี่แหละใส่ไข่หน่อยใส่อะไรนี่แหละโอ้ยเราเราดูแล เป็นอะไรเงี้ย

ก็มีทั้งน้ำเอาไปเองมีทั้ง
ซื้อเป็นถังกันลันกันลันไป แล้วก็เออ จากแอล เอ พริกน้ำปลาหมดอะคนเลื่อนไง แบกเอาไปขึ้นเครื่องเลยนะอ๋อ
เลยนะแล้วก็บินกลับมาแค่พลิก
มะนาวน้ำปลาแค่นี้ แหละ อยู่ไม่อ๋อ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
วงการมวยตอนนี้เห็นน้องซ้อมเวลาไปที่กล้องที่ค่าย

ถามจริงอันนี้ประธานโทษนะพูดตรง
สมัยเขาทรายกับสมัยนี้ที่ว่าหนัก

ถ้าคุณไม่รู้ประวัติของค่ายเฮียกวงหรือว่า

สรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่หมดพี่มานะ
พอที่จะเป็นตำนานสืบทอดพี่ได้บ้าง

ต้องมีเขาเรียกว่ามีแววของมันอยู่

ตั้งแต่อายุสิบสามนะ ครั้งแรกเลยนะ เฮียคนนี้แหละปั้นเลย อ๋อครับ
เดี๋ยวก่อนไปบอกใช่ไหมตอนที่เขาเขาไม่เคยเห็นมาก่อนถูกไหม ใช่ใช่ใช่ใช่เขาผมก็ไม่เคยเห็นเขาชก
แล้วก็ครั้งนั้นผมไปดูพอดี
ผมบอกเฮียตัวเนี้ยหน้าปั้น
ครับ แต่มันก็ยังไปไม่ได้เพราะมันระหว่างโควิดไง
ผมถามจริงแต่สมมุติคนวงนอกเนี่ย

ทำไมเราถึงแบบไม่ประสบความสำเร็จเหมือนสมัยก่อน
หรือว่าเดี๋ยวนี้มวยมันเป็นธุรกิจมากเกินไป

ผมถามจริงเมื่อไหร่เราจะแบบเป็นเหมือนสมัยก่อน
การจะเป็นมวยแม่เหล็กก็ได้คุณต้องมีจุดขายของคุณ
อย่างผมเนี่ยมีจุดขายของผมคือ
บูทะลุดุดันและหมัดหนัก

เข้าใจไหม อ้าวชอบเลยชอบเลยเนี่ยคุณเป็น เออคนดูก็ชอบนะ
แล้วคนก็เริ่มมาสนใจคุณอยากเห็นเขาซ้ายชกอยากเห็นเขาซ้ายน็อกอะไรเงี้ยมันก็มันเป็นจุดขายของเราแล้ว แล้วทำไมสมัยก่อนเก่งขนาดพี่เนี่ยแล้วทำไมไม่เลื่อนรุ่นไปเรื่อยๆ
พี่เนี่ย ร้อย ไปติดเขาค้อ

รุ่นแบนตัมก็ผมสามารถที่จะต่อยได้

เขารอผมเลิกนี่เองเขาถึงไปชิงกับไอ้ถนอมศักดิ์นะ ครับ
โอ้สมัยนั้นเนี่ยคือเจอพี่เนี่ย
โอ้โหไม่รอดสักราย
ที่รอดได้ก็วิ่งหนีแบบกล้องธรณีไง

วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งอะไป ดูที่ เขา วิ่งอะก็นี่ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะหนีไงโอ้โห ตายแล้ว

ลองมาประแทกลองมาแลกปะทะสิ
จะไปเหลือ อะไรล่ะผม เป็นคนสุดท้ายเลยที่ใส่ กับเบลลี่ปีกัน อืม มา อ่า
น็อกยกที่สิบสี่แล้วหลัง จากนั้นก็เหลือสิบสองยกหมดทุกทุกทุกสถาบันเลย เหนื่อยมากนะ ครับ

มันมันไหมพี่สิบห้ายกกับสิบสองยกเนี่ย
ริงๆแล้วผมเนี่ยสามารถควบคุมได้
เอายี่สิบยกก็ได้ไม่ใช่แค่สิบ ห้าหรอก เอาอีก แล้ว
คือเราควบคุมการชกให้ได้ไง

บอกว่าควบคุมการชกของเราให้ดี
ว่าเราชกกี่ยกสิบห้ายกเราก็ชกผ่อนไปเรื่อย
เราไปเร่งเอายกสิบยกสิบเอ็ดยกสิบสองเขาก็ได้
จริงๆแล้วภายในสิบยกเราค่อยๆไป

กับเคนจิครั้งแรกอะแค่ชนะคะแนน
เฮียลองให้แก้มือดิถ้าไม่น็อกผมไม่เอาตังค์หรอก
แต่เฮียรีบรีบทำสัญญาแก้มือเลย

ผมผมช้ากว่าทุกคนเลยนักมวย
ประสบการณ์เราไง เราต่อยมากี่คนนะ
ยี่ ต่างประเทศเคยชนะผมมันไม่เคยอุ่นอุ่นเครื่องยี่สิบห้าคนเนี่ย
น็อกแทบแทบทุกรายเลย ไอ้ แล้วต่างประเทศไม่มีใครอืม
ผ่านผมไปนะมีแต่คนไทยนี่แหละเพราะมันรู้ รู้เขารู้เราไง อ๋อ
แต่มันมีไฟล์หนึ่งที่เหมือนพี่เคยบอกเฮียป่ะว่าเฮียผมหมดแล้วนะ
ต่อยกับเอ่อดองฮุนลีสิครั้งแรก ป้องกันครั้งแรกเลยเออ นั่นแหละ
อันนั้นคืออันนั้นคือ อันนั้นหมดจริง
หมดตั้งแต่ยกสี่แล้วไฟกันเราก็เดินไฟกับมันไง
เราก็กล่าวว่าถ้าถ้าแรกกับเรามันลงแน่แต่แต่มันไม่ลงมันอยู่มันไม่ลงมัน
มันหดเหมือนกระดองเต่าเงี้ยเหมือนเต่าในกระดองอะ

เสียดสีไปสีมาหมดเว้ยพี่เราพี่ส่งสัญญาณไงเพราะว่ามันพักนาทีเดียวไง

สมมุตินั่งปุ๊บพี่ทำไง ผม คิด
คิดแล้วกูทำยังไงดีวะ ยังไงดีวะ
จริงแล้วผมบอกตรงว่าหมัดผีบอกศอกผีสิงนะ
ผมจังหวะเด้งเชือกมาพอดีมันก็เข้ามาจะต่อยผมพอดี
ผมก็สวนหลับหูหลับตาสวนไงหลับหูหลับตาสวน
แต่ผมไม่ไม่สวนข้างบนเราฉลาดพอเราสวนข้างล่างไง

โอ้โหอึกเดียวทีเดียวเท่านั้น
มึงอย่าลุกมานะกูหมดแล้ว

รู้แล้วว่าการออมกำลังเป็นยังไง
พอมาต่อยโรโน่ครั้งสองก็รู้เลย

ปกติเนี่ยพวกฝรั่งเขาชอบต่อยต่อยสีข้างใช่ไหมของ

อันนี้มันติดตัวมาตั้งแต่แต่เด็ก
ด็กเลยไหมมันเป็นพรสวรรค์ไหม เรื่อง การตัดชายโครงซึ่ง จริงๆพรสวรรค์นะ
ทะลวงไส้แบบนี้

หรือชกมวยไทยชกอะไร

เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดอะไรสไตล์นั้นแหละ
แล้วก็บางทีต่อยลำตัวต่อยลำตัวไม่ลงตัดลำตัวอะไรเงี้ยเราเป็น

มันมันหลบยังไงมันก็หลบยาก ใช่

บางทีบล็อกบ้างบางทีโดนยาก

หมัดหนักมันก็โอเคไปแต่ทำยังไงเพื่อให้เรา ครับอืม
ป้องกันแชมป์ได้นานอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้เราไม่ค่อยมีพี่นักมวยเรา
มันยากแล้วครับผมก็ทำประวัติศาสตร์เอาไว้

แล้วก็ทำไปได้ถึงสิบเก้าครั้งก็โอ้เพียงพอแล้วล่ะ

เอาเอาไว้ให้ทำลายให้รุ่นน้องเขาทำลายเล่นๆอะไรเงี้ย
แต่มันก็สามสิบกว่าปีมาก็ยังไม่มีใครทำทำลายมันยากอยู่
อยากให้รุ่นน้องเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหนึ่งนะ
ความมุ่งมั่น ขยัน อดทน
มีความพยายามมุมานะ
สารพัดสารเพต้องรับผิดชอบมีระเบียบวินัยอู้ ในตัวคุณต้องมีให้ครบเลย
ถ้าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็สำเร็จยาก
อ่าฉะนั้นจะสำเร็จได้ก็อยู่ที่ตัวคุณ
คุยกันมาสักพักใหญ่ช่วงชีวิตในวัยย่าง หกสิบสาม ปีของพี่ระเขาทราย
ที่เลิกชกมวยมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ทำธุรกิจมาก็เยอะผ่านงานในวงการบันเทิงโชคโชน
ชีวิตตอนนี้เปิดยิมสอนมวยให้กับคนที่รักการออกกำลังกายอยู่แถวรัชดา
แต่ทำไมหลังโควิดเริ่มซาเขาถึงตั้งใจจะเดินทางไปใช้ชีวิตที่อังกฤษ
เพราะอะไร แล้วเราจะได้เจอเขาที่ไทยอีกไหม
ให้พี่เขาเป็นคนตอบเองดีกว่าครับ จะได้เคลียร์ อะแล้วที่บอกว่าอนาคตเหมือนฟังใครเขาบอกไม่รู้บอกพี่จะไปอยู่ที่เมืองนอก เหรอจริงเหรอ อันนี้ เรื่องจริง ไอ้แพลนเอาไว้ ไปทำ ธุรกิจเขาเรียกว่าพาลูกไปเรียนที่นู่นด้วย ที่อังกฤษสิเพราะว่าแฟน ที่ไหน
เขาจบโทที่นั่นแล้วก็ เขาก็มีลู่ทางของเขาว่าตรงนี้น่าจะดีนะแล้วก็ทำครับ

เดี๋ยวนี้แสดงว่าเราจะไม่ได้เจอเขาทรายที่ประเทศไทยแล้วเหรอ?

มาเพราะผมผมไม่ถึงกับว่า แฟนแฟน อ๋อโอเค

โอ้แสดงว่าตั้งใจจะไปทำค่ายมวย

เพราะว่าเขาน่าจะต่างชาติก็น่าจะชอบมวยไทย

ยิ่งอเมริกาก็ยังฟังอยู่เขาทรายเขาทราย

อเมริกาเนี่ยคนไทยด้วยกันเรารู้เขารู้